ทำบุญครบรอบที่พักเพื่อไทยครบรอบ สิบหก ปีนะคะ
นี่นะคะแต่ละคนก็บรรยากาศยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
โดยวันนี้ค่ะคุณอุ้งอิงแพทองธารค่ะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับแกนนำพักแล้วก็สสของพรรค
อย่างที่บอกสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแล้วก็คุณอุ้งอิงก็มีการไหว้ศาลตาศาลยาย
แล้วก็ร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลพระสงฆ์เก้ารูปค่ะ
ก็เนื่องในโอกาสครบรอบนะคะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
จริงก็ครบ สิบหก ปีแล้วก่อตั้งตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นู่นละค่ะ
ในขณะเดียวกันหลายคนก็อยากจะรู้เรื่องของความคืบหน้าในการเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่
ก็แทนคุณหมอชนน่านนั่นเองนะคะคุณภูมิธรรมค่ะรักษาการรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าการเลือกหัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ย
ก็อยากจะผลักดันคนรุ่นใหม่มาก็อาจจะทำให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน
และจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ต้องรอถึง หกสิบ วันหรอก สี่สิบห้า วันก็อาจจะเสร็จแล้ว
ก็เดี๋ยวจะมีการจัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่ขึ้นมาก่อนค่ะ
ว่าถ้าเกิดสมมุติหนุนคนรุ่นใหม่คุณอุ้งอิ๊งเป็นยังไง
คุณภูมิธรรมเองก็บอกว่าคุณอุ้งอิงเองก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกัน
แต่จะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อน
ว่าที่ประชุมใหญ่ของพักเนี่ยว่ายังไง

ก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารมากขึ้น
ส่วนคนเก่าที่มีประสบการณ์ก็อาจจะโอนถ่ายไปเป็นผู้สนับสนุน

คุณแพทองธารท่านก็เป็นคนที่เป็นคนสาวคนหนุ่มคนสาว
ที่เป็นคนรุ่นใหม่รับเอาสิ่งใหม่เข้ามา
นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถ
นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามมันเป็นเรื่องของที่ประชุมใหญ่นะครับ
ผมคิดว่าแนวโน้มของพรรคเพื่อไทยขณะนี้
เราก็พยายามให้คนรุ่นใหม่นะครับคนที่มีความรู้ความสามารถ

พวกเราที่เป็นคนที่มีประสบการณ์มาพอสมควรแล้ว
ก็คิดว่าเราก็ควรจะค่อยๆผ่องถ่ายไปเป็นผู้สนับสนุน